อะเปลี่ยนอารมณ์จากพิศนุโลกไปเพชรบูรณ์บ้าง
ไปร่วมกันสืบสารประเพณีหามพระดำน้ำครับ
อะให้ดูขบวนกันก่อนคุณผู้ชมบรรยากาศก็คึกคักนะ
ชาวบ้านป่าแดงตำบลป่าเหล่าอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ฮะ
ร่วมใจกันสืบสารประเพณีประกอบพิธีหามพระดำน้ำ
เขาว่ากันว่าเป็นประเพณีเก่าแก่นะสืบทอดกันมาหลายร้อยปีแล้วจ้า
จะจัดขึ้นในช่วงวันแรมสิบห้าค่ำเดือนห้าของทุกปี
เชื่อว่าทำแบบนี้แล้วยังไง ฟ้าฝนฮะ ฟ้าฝนตกต้องตามฤดูกาล
นี่นี่แล้วมีการรองน้ำแบบนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าต้องมารองน้ำแบบนี้เพื่ออะไร
ไปดูพิธีกรรมก่อนในช่วงเช้าชาวบ้านเขาอันเชิญ
หลวงพ่อห้ามญาติพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่มีประวัติความเป็นมาหลายร้อยปี
ที่ประดิษฐานอยู่ภายในอุโบสถขึ้นไปบนเสลี่ยงก่อน
เพื่อไปส่งน้ำและดำน้ำนี่คือช่วงของการส่งน้ำนะ
ส่งน้ำท่านเนี่ยแล้วยังไงชาวบ้านเขาเอาขันมารองใต้ฐานแบบนี้
แล้วเอาน้ำนั่นน่ะ ไปรดไปอาบน้ำตัวเองต่อที่บ้านเพื่อความเป็นสิริมงคล
เชื่อว่านั่นคือน้ำพระพุทธมนต์นั่นเองครับ
เมื่อขบวนแห่ได้อันเชิญหลวงพ่อห้ามญาติมาถึงอ่างเก็บน้ำป่าแดง
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญชาวบ้านทุกคนตั้งจิตอธิษฐานก่อน
นาโมนาโมนโมตาสาก่อนนะแล้วพาพระท่านยังไง
เอาตัวองค์พระลงน้ำไปแบบนี้ หามลงไปเลยนะครับ หามไปแบบนี้
หาพระลงไปดำน้ำซึ่งการดำน้ำเนี่ยจะหันหน้าไปทางทิศเหนือ
แล้วดำน้ำลงไปรวมทั้งหมดสามครั้งเอาฮึบ เอาขึ้นมาแบบนี้ เอาลงไปอีกที เออขึ้นมาแล้วครบสามครั้งแล้วก็หามท่านขึ้นมาแบบนี้ โอ้
ชาวบ้านอยู่บนฝั่งทำไงชัยโยโฮฮิวร้องโฮโฮโฮไปแล้วก็จะมีดนตรีบันเล
แล้วก็นำองค์พระขึ้นมาประดิษฐานบนแท่นพิธีพร้อมกับปะพรมด้วยขมิ้นเขาบอกว่า ขมิ้นจะช่วยแบบหอมๆไง แล้วก็มีน้ำอบที่หอมฟุ้งเหมือนกันอืม
หลังจากนั้นชาวบ้านก็จะร้องรำทำเพลงแห่รอบองค์พระ
เพื่อทำการเฉลิมฉลองสามรอบ
ครบแล้วจ้า จ้า
ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องของพิธีกรรมต่างที่ทำแล้วเนี่ย
ชาวบ้านเขาจะมีความสบายจิตสบายใจ
เชื่อว่าฝนฟ้ามันจะได้ตกต้องตามฤดูกาลนี้นะครับ
นี่ก็เป็นพิธีกรรมนะเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมา
ส่วนชาวบ้านที่กาลสินเขาก็ทำเหมือนกันค่ะ
ไปส่งน้ำพระพุทธศัยญาติตะแคงซ้าย
เสริมสิริมงคลในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาจ้า
ใครได้ไปส่งน้ำในช่วงวันสงกรานมาบ้าง

ใช่ไหมคะหลายคนก็เสริมสิริมงคลด้วยการไปส่งน้ำพระเนาะ
ชาวบ้านหลายร้อยคนนะคะเขาไปร่วมกันทำบุญตักบาทที่วัดพุทธนิมิตร
หรือวัดภูข่าวนะคะอำเภอสหัสขันต์จังหวัดกาลสินนะ
หลังจากเสร็จสิ้นการตักบาทแล้ว
คณะพุทธศาสนิกชนก็ร่วมกันส่งน้ำพระพุทธศัยญาตินอนตะแคงซ้าย
น้องใบตองคุณชิสาเราก็เพิ่งเคยเห็นองค์นี้นะ
ปกติเนี่ยพระพุทธศัยญาติก็คือปางปางนอนเนี่ยนะคะ
จะตะแคงขวา นะใช่ดิฉันไปที่วัดโพมา ก็ตะแคงด้านขวา ใช่ไหม ครับ
ส่วนเนี่ยค่ะที่นี่ตะแคงซ้ายก็เลยเป็นจุดเด่นเป็นเอกลักษณ์นะคะ
แล้วก็พุทธศาสนิกชนก็จะนำน้ำปรุง
ดอกไม้มาไหว้พระกันแล้วก็รดน้ำขอพรเสริมความเป็นสิริมงคล
ถือว่าเป็นบุญใหญ่ส่งท้ายเทศกาลสงกรานเลยนะ
ซึ่งกำหนดจัดงานนะคะก็คือวันที่สิบเก้าเมษายนของทุกปีนะคะ
ซึ่งผ่านไปแล้วส่วนการขอพรส่วนใหญ่เนี่ยจะขอเรื่องของการให้ผ่านโรคร้ายไปได้
ขอให้เรื่องการทำมาค้าขึ้นบ้านเมืองสงบสุข
แล้วก็จะบอกว่าตลอดทั้งวันมีประชาชนมาร่วมพิธีส่งน้ำพระกว่า สองพัน คนนะ
พระพุทธศัยญาติหรือว่าพระนอนตะแคงซ้ายอยู่บนหน้าผาภูข่าวนะคะ
ศิลปะสมัยธวรวดีอายุกว่าสองพันปีนะคะ
เชื่อกันว่าชาวขอมโบราณเนี่ยได้จำหลักไว้ระหว่างที่ เดินทางไปสร้างพระธาตุพนม
แต่ว่าพอทราบข่าวว่าพระธาตุพนมสร้างเสร็จแล้ว
จึงจำหลักพระนอนเอาไว้ที่หน้าผาภูข้าวแทนนะคะ
แล้วก็มีประเพณีส่งน้ำพระนอนมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษนะคะ
ปีนี้ผ่านพ้นไปแล้วนะคะปีหน้าว่ากันใหม่นะในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้นะคะ

ค่ะมีโอกาสไปช่วงไหนก็ได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องเทศกาลเนาะสะดวกได้เลย
ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เราก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ไปเที่ยวกันดู
ใช่ค่ะผ้าไหมสวยผ้าไหมแพรวากาลสินไงนะ